เพราะว่าหลานสาวมาร้องกับสื่อบอกว่าที่ดินของคุณปู่หนูนะ
ยี่สิบกว่าไร่กำลังจะโดนยึดครับเพราะอะไร
คือเอาโฉนดที่ดินเนี่ยให้ญาติไปเป็นหลักทรัพย์

จู่หมายสารมาที่บ้านคุณผู้ชมฮะ
หมายสารมาที่บ้านบอกว่าที่ดินที่เอาไปจำนองเนี่ยนะ
ขาดส่งดอกนะดอกคือดอกเบี้ย

นี่แหละฮะโฉนดที่ดินถูกนำไปจำนองนะครับ
ทั้งที่อยู่ในมือของตำรวจนั่นหมายความว่า
ตำรวจเขาเอาโฉนดที่ดินของคุณปู่ไปจำนอง
โดยที่คุณปู่ไม่รู้เรื่องนี่หลานมาร้องนะฮะ
น้องคนนี้ชื่อนางสาวอังสิรินเศษนิยมอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเอง
เป็นนักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัดตราด
เอาหมายสารมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าปู่ของเธอคือนายเจรเศษนิยมอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
ตกเป็นจำเลยนะฮะอยู่ดีก็ตกเป็นจำเลยถูกฟ้องร้อง
แล้วก็จะถูกยึดที่ดิน ยี่สิบแปด ไร่ หนึ่งงานโอ้เกือบ สามสิบ ไร่นะ
โดยโจทย์ที่ยื่นฟ้องคือนายพิชัยวิสุทธิแพทย์
เขาเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลหนองเสม็ด
ถามว่าโฉนดที่ดินไปอยู่ในมือของคุณพิชัยเขาได้ยังไง
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
ปู่เจรเนี่ยเอาโฉนดที่ดินผืนนี้ไปให้นายสุพัฒน์วงทองเป็นญาติกันนี่แหละ
ใช้ประกันตัวในคดีบุกรุกและอนาจารย์
คุณปู่เจรเห็นว่าย่าเดือดร้อนจึงช่วยเหลือนะครับ
โดยตำรวจเจ้าของคดีนี้คือร้อยตำรวจเอกกันตะพล ศักขาพรม
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองตราดครับ
แต่หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับร้อยตำรวจเอกกันตะพล
กลับนำโฉนดที่ดินที่นายสุพัฒน์เอามาประกันตัวไปจำนองครับ
ไปจำนองได้ยังไงปลอมลายเซ็นสิครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราสังเกตลายเซ็นกันในหนังสือมอบอำนาจโดยระบุว่านายเจเรเนี่ยได้มอบอำนาจให้ร้อยตำรวจเอกกันตพลเนี่ยนะฮะเป็นผู้รับมอบอำนาจที่ดินไปจำนองเป็นจำนวนเงินห้าแสนบาทนี่ฮะ เจเลเศรษฐนิยมเนี่ยครับ
โดยมีนายสุพัฒน์ที่มาขอยืมโฉนดไปประกันตัวแล้วก็เซ็นเป็นพยานด้วย
แล้วก็เรื่องมันแดงขึ้นมาเมื่อร้อยตำรวจเอกกันตะพลขาดส่งดอกเบี้ยครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าของที่ดินจึงถูกฟ้องร้องนะฮะ
ต่อมาหลานสาวพาปู่ไปแจ้งความที่สพเมืองตราดครับกรณีถูกปลอมลายเซ็น
โอ้โหต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ นะครับปลอมชัด

ร้อยตำรวจเอกกันตะพลติดต่อมาขอเจรจา

โฉนดที่ดินเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาคืนให้เจ็ดมกราคม

แล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แต่ว่าสารท่านเลื่อนเพราะว่าสถานการณ์โควิด
สิบเก้า นางสาวอังซีลินเนี่ยเล่าต่อบอกว่าตอนนี้ปู่ปู่เครียดครับคุณนักข่าว

พอปู่นอนไม่หลับย่าก็เจ็ดสิบสอง
เป็นโรคหัวใจด้วยอาการก็แย่ไปด้วยนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับติดต่อไปที่คุณวสินพงศิริ
เขาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็พาน้องไปเจอกับพลตำรวจตรีสายเพชรศรีสัง
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่

ล่าสุดครับทีมข่าวเราไม่ทิ้ง
เราตามจนเรื่องนี้นะครับ

นัดปู่เจรกับร้อยตำรวจเอกกันตะพลเนี่ย

วันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์ครับ
จะมีการไปถ่ายถอนโฉนดกลับมาคืนให้คุณปู่
โดยนัดหมายคืนโฉนดเวลาสี่โมงครึ่ง
ตอนเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ส่วนเรื่องคดีแล้วก็การดำเนินการทางวินัย
เดี๋ยวต้นสังกัดก็จะต้องเอาไปดำเนินการต่อไปฮะ
โอ้อย่าไปทำแบบนี้นะฮะ เสียชื่อหมดนะครับ